เราจะไปดูจุดคัดกรองอีกโซนหนึ่งคือโซนที่ห้านะครับ
ส่วนที่ห้าก็ประกอบด้วยแยกเสาชิงช้าแยกเฉลิมกรุงแล้วก็วงเวียนสนพระราชวัง
เราไปดูที่วงเวียนสนพระราชวังนะครับ
มีประชาชนทยอยเดินทางมาต่อคิวเพื่อรอเข้าจุดคัดกรองในเวลา สิบสองนาฬิกา
รายงานสดมาจากสนพระราชวังครับเชิญครับ
แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเปิดให้เดินทางผ่านเข้าจุดคัดกรอง

แต่หลายคนนั้นก็เดินทางมาต่อแถวเข้าคิวกันที่นี่
ตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
เพื่อด้วยความหวังที่ว่าจะต้องการเดินทางเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านในก่อนใครครับ

เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาต่อแถวเข้าคิวกันอย่างคึกคักแล้วนะครับ
ซึ่งหลายคนนั้นเดินทางมาต่อแถวเข้าคิวกันตั้งแต่เวลาห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
เพราะต้องการที่จะเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านใน
เพราะเมื่อผ่านจุดคัดกรองตรงนี้เข้าไปแล้วนะครับ
ประชาชนจะสามารถเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้ที่บริเวณแยกวงเวียนรักษาดินแดนครับ
โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้แจ้งกับประชาชนที่นี่นะครับว่า
จะมีการเปิดให้ประชาชนนั้นผ่านเข้าจุดคัดกรองไปในเวลา สิบสอง นาฬิกา
ซึ่งคนที่เดินทางมาตรงจุดนี้นะครับ
สามารถเข้าไปพักคอยได้ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นวัดพระราชบุรณะราชวรวิหารหรือวัดเรียบนะครับ
วิทยาลัยพาณิชยการเชตุพล
รวมถึงโรงเรียนวัดพระราชบพิษที่เปิดเป็นโรงครัวพระราชทานนะครับ
ให้ประชาชนได้เข้าไปรับประทานอาหารได้ตลอดทั้งวันครับ
ส่วนการจราจรบริเวณโดยรอบนี้นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณถนนจักรเพชรครับ
ภาพรวมนั้นการจราจรยังค่อนข้างคล่องตัวดีนะครับ
หลังจากวันนี้เจ้าหน้าที่จะเปิด

แล้วก็เปิดให้ใช้งานจุดคัดกรองเต็มรูปแบบทั้ง ยี่สิบสอง จุด
แต่ในภาพรวมนั้นการจราจรยังคล่องตัวอยู่ครับ
และยังสามารถใช้บริการรถสาธารณะเพื่อเดินทางเข้ามาได้ครับ

ข้างจะเย็นสบายกว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับ

เพราะว่าประชาชนนั้นจะสามารถเดินทางผ่านเข้าจุดคัดกรอง

ณัฐคันธีระรัตนสิริกุลถ่ายภาพเจนศักดิ์แซ่อึ้ง